สวัสดีครับวันนี้หลายพื้นที่คงได้ชุ่มฉ่ำกับสายน้ำที่เอามาสาดกันในเทศกาลวันสงกรานต์นะครับ
แต่ว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปครับอีกหนึ่งน้ำที่อาจจะต้องเตรียมรับมือกันหน่อยก็คือน้ำฝนนั่นเองครับ
แล้วก็น้ำฝนนี่เองถือว่าเป็นสิ่งที่ใครหลายคนคงจะต้องเพิ่มความระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับ
โดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานซึ่งเป็นจุดที่อาจจะได้รับผลกระทบในช่วงพายุฤดูร้อนที่จะเกิดขึ้นในช่วงเทศกาลสงกรานต์นี้นะครับ
ก่อนอื่นเนี่ยนะครับถ้าหากคุณผู้ชมสังเกตดูจะสังเกตว่า สองสาม วันที่ผ่านมาอากาศในเมืองไทยของเราจะแตกต่างกับช่วงต้นสัปดาห์นะครับ
อากาศก็จะร้อนอบอ้าวเหนียวเนื้อเหนียวตัวเพราะว่าตอนนี้เองครับความชื้นเข้ามาสะสมอย่างต่อเนื่อง
ความชื้นเหล่านี้นะครับไปผสมปนเปกับฝุ่นละอองต่างๆที่อยู่บนพื้นดินเนี่ยนะครับลอยขึ้นไปด้านบนครับลอยไปเรื่อยๆลอยไปเรื่อย
มีทั้งฝุ่นละอองมลพิษต่างครับในช่วงวันที่สิบห้าครับมวลอากาศเย็นแผ่ลงมาการแผลลงมาแบบนี้
เจอกับอากาศร้อนชื้นทำให้เกิดฝนเกิดขึ้น
แน่นอนครับนอกจากจะต้องระวังเรื่องของความรุนแรงแล้ว
ฝนที่ตกมาในระยะแรกก็จะมีสภาพเป็นกรดนะครับ
ดังนั้นถ้าหากเราสำรองน้ำเหล่านี้ไปสาดกัน
อาจจะส่งผลได้นะครับสำหรับคนที่มีอาการที่
ระคายเคืองต่อผิวหนังได้ง่ายผิดปกตินะครับ

ในกรุงเทพครับถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้รับผลกระทบจากฝนในระยะแรกนี้นะครับ
แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่อาจจะต้องระวังกันก็คือเรื่องของการใช้น้ำนะครับ
ตอนนี้เนี่ยนะครับมีการนำเอาน้ำปลาปลาครับ
ถือว่าเป็นแหล่งน้ำหลักมาใช้ในการเล่นน้ำสงการกันนะครับ
จากจะมาสาดกันแล้วหนึ่งเรื่องก็คือหลายคนไปเจอน้ำปลาปลาที่เอามาบรรจุขวดแล้วก็แพ็คขายกัน
หลายคนสงสัยเอ๊ะน้ำเหล่านี้กินแล้วจะส่งผลต่อสุขภาพร่างกายหรือเปล่า
คำตอบเรื่องนี้คงต้องฟังจากผู้ที่ดูแลเรื่องนี้โดยตรงก็คือการประปานครหลวงนะครับ
เดี๋ยวไปฟังคำตอบพร้อมกันสรุปเป็นอันตรายต่อร่างกายของเราหรือเปล่านะครับ
ครับอันนี้ทางการประปานครหลวงนะครับก็ขอยืนยันนะครับว่าน้ำประปาเนี่ยครับ
จากโรงงานผลิตถึงมือผู้ใช้นะครับ สามารถจะไปดื่มได้ ทุกที่นะครับ
เราได้ตรวจสอบมีนักวิทยาศาสตร์นะครับ ตรวจสอบตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ตัวนี้ครับ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่ที่ว่าหลังจากเปิดน้ำประปาไปใช้แล้วนะครับ
อันนี้ว่าไปใส่ในภาชนะต่างๆหรือไปปนเปื้อนอะไรหลังจากนี้หรือเปล่านะครับ
ตัวนี้ก็ฝากผู้อุปโภคบริโภคให้ระมัดระวังตัวนี้ด้วยครับ
ทั้งนี้ก็ฝากน้ำด้วยความปลอดภัยนะครับนะครับในคูคลองน้ำคูคลองเขาโชว์ให้ดูด้วยนะครับ
ว่ามีความสะอาดเพียงพอที่มาใช้เล่นสงกรานต์หรือเปล่านะครับ
ถ้าในกรณีที่ใช้น้ำประปาก็ให้ใช้น้ำประปาอย่างเหมาะสมนะครับ
และนี่คือสิ่งที่นำมาฝากกันนะครับเพื่อที่จะทำให้สงกรานนี้เต็มไปด้วยรอยยิ้มและความสุขครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ